มาดูเรื่องความคืบหน้าทางคดีกันก่อนนะคะ
เพราะว่าทางด้านของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะ
วันนี้จริงเนี่ยเขาก็มีการเรียกทางด้านของคุณปอนะคะ
แล้วก็คุณโรเบิร์ตเองเนี่ยคือเหมือนกับว่า

ไปสอบเพิ่มเติมเพราะน่าจะยังมีเรื่องของการความสงสัยในหลายๆประเด็นอยู่
หรือจะเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตจับตามอง
หรือมีหลายคนที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องของเสียงที่อยู่ในคลิปหรือเปล่าหรืออย่างไร
อันนี้เรายังไม่ได้ทราบว่าไอ้ความเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะไปสอบเรื่องอะไร
แต่ที่สำคัญคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยมันมีภาพ
มีภาพที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปเห็นว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปเอารั้วเหล็กค่ะคุณผู้ชม
มากั้นมากั้นเพื่อไม่ให้สื่อมวลชน
ที่เข้าไปปักหลักสังเกตการณ์เนี่ยคือเข้าไปทำข่าว
ทีนี้ก็มีสื่อมวลชนบางสำนักเขาก็มองว่าเอ๊ะ
เหมือนกับว่านักข่าวกลายเป็นม็อบไปแล้วหรือเปล่า

มีเป็นรั้วลวดหนามด้วยนะคะเอามากั้นเอาไว้
ก็ต้องบอกว่าที่นี่นี่ก็จะต้องเต็มไปด้วย

ที่มาปักหลักทำข่าว
โดยเมื่อวานนี้จริงก็มีการสอบปากคำเพิ่มเติม
สำหรับคนที่อยู่บนเรือไปด้วยนะสามคน

น่าจะยังมีความสงสัยในบางประเด็น

ที่เดินทางมาให้ปากคำเมื่อวานเราก็จะเห็นแล้ว

ตอนนี้นะคะถามว่าแล้วสอบไปแล้วเนี่ยสักเท่าไหร่
สอบพยานแวดล้อมไปแล้วมากกว่าสี่สิบปาก

ขณะเดียวกันพรุ่งนี้ยังต้องจับตาดูกรณีของคุณสันทนะนะคะ
อดีตตำรวจสันติบาลค่ะที่จะเข้าพบกับพนักงานสอบสวน
ในฐานะพยานบอกเล่านะคะในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ
ที่สภ.เมืองนนทบุรีนั่นเอง